รายการที่ผ่านมือพี่ตุ๊กตอนนั้นหลายสิบรายการมากจนมีอยู่วันหนึ่ง มันหายไปหมดเลย มันหายไปหมดเลย
มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้แหละอาจจะบ่นมากมั้งแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ช่วงนั้นมันประหลาดอะดวงมันมันทุกอย่างมันเหมือนกับมันเฟลหมดความรักก็เฟลปัญหาในบ้านในครอบครัวปัญหางานการมันมันเหลือศูนย์อะ ปีสี่แปดข้ามสี่เก้า ปีสี่เป็น มันปีไหนปีไหนจำได้พี่ตุ๊ก อืม
อะลองไปดูย้อนไปดูที่ดวงสิ เออ ช่วงนั้นเนี่ย มันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่มีดาวเสาร์โคจร ทับพระจันทร์แล้วมาทับพระฤหัสบดีมันเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนหรือจุด จุดผลัดชีวิต ที่จะต้องเจอการหยุดและเริ่มต้น มันเป็นจุดจุดเปลี่ยนจุดใหญ่ ค่ะ อืม จริงอะแล้วเป็นการเปลี่ยนที่ดีมากๆอะ คือโอเคแต่หลายคนอาจจะบอกว่าอะไรตกงานแล้ว มันดีมัน ยังไงฮะคือที่ผ่านมา ที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรแบบแบบรูทีนและหลายอย่างที่มันไม่ได้ถูกจัดสรรแต่พอ เปลี่ยนคราวนี้ อืม
พอขึ้นใหม่นะมันจะถูกจัดสรรเป็นระบบ คือมันดีตรงที่โอเคอาจจะตกงานไปช่วงหนึ่งนะคะแต่มันทำให้เราได้พบธรรมะ แล้วการที่เราได้เข้าไปพบธรรมะได้ได้รู้จักคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเราอะพี่มีความสุขมากพี่มี ความสุขโดยที่พี่ไม่รู้ตัวตลอดเวลาพี่คิดว่าพี่มีความสุข แต่พอมาจุดตรงนั้นแล้วไปเจอจากจุดนั้นเลยใช่ไหมคะพี่ตุ๊กคะธรรมะไปเจอวัดไปเจอการได้พบกับครูบาอาจารย์ไอ้สิ่งที่พี่เคยบอกว่าพี่มีความ

อนนี้เหรอแล้วจะไปทำอาชีพอะไรแล้วเราจะไปทำอะไรได้วะ อะไรอย่างเงี้ยคิดมาก เออแต่จริงๆพอพอตอนหลังเนี่ยพอกลับมาคิดสรตะก็ดูอ๋อนี่ไงที่เขาเรียกธรรมะจัดสรร ธรรมะจัดสรรจริงๆก็ไม่ได้จัดสรรเราไปไหนจัดสรรเราเข้าวัดจัดสรรเราไปสู่ธรรมะการปฏิบัติจัดสรรเราไปสู่หลวงพ่อกลมัน ก็ทำให้เราคิดได้หลายอย่างคิดได้หลายอย่างอ๋อเหรอฮะ้วย
ที่แบบว่าเปลี่ยนชีวิตเราอะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่ตุ๊กเนี่ยทุกอารมณ์นะคะ เป็นผู้หญิงที่แบบ มีอารมณ์ในทุกๆขณะ กาแฟไม่ร้อนผมไม่ตรงช่างยังทำไม่เสร็จนะช่างยังทำไม่เสร็จนะ ผมไม่ตรงหน้าไม่ใช่รองพื้นสีนี้ไม่ถูกใจ เป็นยังไงคะเออ อืม
พี่ก็จะแบบว่าแต่อันนี้ก็ต้องมาจากมันมีเหตุถูกไหม เหตุที่ไม่ถูกใจเราเราก็จะ จบมาจริงๆหรือเปล่าฮะไอเรียนวิชาทำผมนี่จบมาจริงๆป่ะจบมาไม่จริงแน่ๆเลยเดี๋ยวดูชนะไม่ได้จบเลยแล้วก็ทำทำทำทำ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่า ทำได้อะก็ทำได้อะเใช่ แย่ง ช่างทำ อออะแต่งหน้า ก่อนจะอะไรบอกบอกแล้วคิ้วพี่โค้งนิดนึงนะคิ้วพี่มันค่อนข้างตรงโค้งให้หน่อยนะไม่งั้นหน้า
ดาวประจำตัวคือดาวอังคารเช่นคนเกิดราศีเมษราศีพิจิก
อังคารเป็นดาวประจำตัวหรือดาวประจำราศี
หรือคนที่มีราหูกุมจุดเกิด
อันนี้ดาวประจำตัวไม่ได้มีลาหูกุมแต่ดาวประจำตัวเป็นดาวอังคาร

ซึ่งเป็นคุณธรรมอันประเสริฐอยู่อย่างหนึ่ง

ความยุติธรรมเนี่ยมันจะนำมาซึ่ง

เพราะฉะนั้นความถูกต้องอย่าให้อย่าให้ไม่เห็นใครโดนเอาเปรียบหรืออะไรนะ กับเขาไปทั่ว จริงจริง เข้าไปยุ่งกับเขา เลย เข้าไปแก้ไข จริงๆ เป็นอย่างนี้ จะเข้าไปแก้ไข พูดดีๆ นิดนึงพูดดีๆนิดนึง แล้วบางทีที่พูด

ว่าต้องการยังไงและทำไมไม่ทำตาม

เห็นหน้าวีนเห็นหน้าเอาเรื่องเปล่า

แต่ยอมรับใช่ไหมเวลาเอาเรื่องเขาเนี่ย
เอาเรื่องมีประวัติศาสตร์ในการเอาเลยนะ

คือขุดคุยเลยล่ะ เขาบอก

เคยเห็นหรือเปล่า
พิธีกรโดดถีบมีไหม

มันก็ทำไม่ได้มันไม่ควรทำ
มันเป็นเรื่องของ อารมณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวโดน
ดาราเด็กมาไม่สวัสดีปุ๊บ

เกิดมีดาราซุปเปอร์สตาร์มา คนนึง เนี่ย
เดินผ่านพิธีกรไปเลยไม่ยอมสวัสดี
มันจะใหญ่โตแค่ไหนก็แล้วแต่เข้ามาทีหลังก็รุ่นน้องฉันแหละ

บอกพูดอย่างนี้คือนั่งทำผมทำอะไรอยู่

แบบว่าคือเรานั่งทำผมทำอะไรอยู่แล้วก็ดาราที่จะมาออกรายการเรามันต้องรู้แล้วออกรายการนี้พิธีกรเป็นใครถูกไหม
ถึงแม้ว่าจะมีหลายคนก็เถอะเราเป็นหนึ่งในนั้นแล้วเราก็อายุขนาดนั้น
เข้ามาเนี่ยการยกมือไหว้คนเนี่ยมันเสียตรงไหนวะอยากจะรู้
ตอนนั้นมันมีนักร้องดังแล้วก็จะมีในวงมีฝรั่งฝรั่งแต่พูดไทยได้ไม่มีใครมาไหว้เรานะแล้วก็บอก หา หากิน
แต่ว่าจริงเราไม่ได้พูดหากินเราพูดหา
เขาเรียกว่าคุณแม่
อยู่ในเมืองไทยเปล่า ฮะ
อยู่ในเมืองไทยมันต้องรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไปลามาไหว้สรุปแล้วพ่อแม่มันไม่สั่งสอนหรือพี่เลี้ยงที่พามันมาไม่ดีกันแน่ โอ้โหอ้าปากเลย ฉัน

มันไม่ถูกต้องนะลูกขอบอกไว้เลย
หนูเนี่ยนะถ้าหนูเข้ามาแม่พี่ตุ๊กเนี่ยชื่อคุณไม่เชื่อเหรอว่าฉันจะไปพูดต่อ
ถึงคุณในทางที่ดีอะดูนะไอ้คนนี้มันน่ารักมาก
ฉันอยู่ตั้งไกลมันวิ่งเข้ามาไหว้ฉันมันเป็นเด็กมีสัมมาคารวะ
คุณไม่คิดเหรอว่าฉันจะไปพูดถึงคุณในทางที่ดีเกินจริงอะ
แต่ถ้าคุณลองมาไม่ดีคุณไม่คิดเหรอว่าฉันจะด่าให้คุณจมธรณีได้
มันไม่ใช่ว่าเราแน่นะแต่ด้วยความที่อาจารย์บอกว่า
อยากจะสั่งจะสอนอยากจะให้ในสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ย พี่
ดาวพระฤหัสชัดมาก ดาวพฤหัสเป็นมหาอุดค่ะคุณคะ มันมันจริงๆ
พี่ไปวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยโอเคเราไปศึกษาธรรมะ
เราได้อะไรต่ออะไรมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจริง แต่ถามว่าพี่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลยนะไอ้ความขี้โมโห ความขี้วีนหรือความ ชอบแก้ไขความถูกต้องอะไร
มันยังอยู่แต่พี่สามารถควบคุมมันได้ดีกว่าเมื่อก่อน คืออย่างนี้นะ
แล้วดีกรีความแรงของ ของอารมณ์ต่างๆเราสามารถทำให้มันลดต่ำลงกว่าเมื่อก่อน
ทำให้เรื่องใหญ่ๆเล็กลงได้เมื่อก่อนพวกเราถนัดเรื่องเล็กๆ ทำให้มันใหญ่ ให้ไป ใช่ใช่
ใช่มันเป็นอย่างนี้แต่ถามว่าหายไปจากชีวิตเราไม่ได้หายเลยแต่เรา control มันได้มาก
ภาษาธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าอุปนิสัยที่มีการบ่มเพาะที่มีการฝึกปฏิบัติในภาษาพระเรียกว่าฝึกปฏิบัติสะสมสั่งสม
มันจะช่วยขัดเกลา แต่สิ่งที่เป็นอยู่บางครั้งเราไม่ได้อยากเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้เลวนี่หว่า อืม
แต่มันเป็นการที่เรานั้นแค่แบกภาระเอาไว้ในอารมณ์และจิตวิญญาณเพราะบางอย่างมันไม่ใช่ธุระของเรา
เราวางไม่ได้ เพราะบางทีมันเป็นเรื่องของโลกใบนี้ที่เราต้องรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องความดีงามความยุติธรรมความ ยุติธรรม

ในช่วงเวลาที่อาจจะเป็นช่วงพักหรือช่วงเปลี่ยนดวงที่เมื่อกี้แม่บอก
เออกินไม่ได้เป็นบ้ากินแครอทกับอะไรรู้ไหม กินแต่แครอทกับน้ำพริกเผาแล้วก็ข้าวเกรียบ
ไม่กินอย่างอื่น กินอย่างนี้ เป็นเดือน มีหน้ามือ พี่ตุ๊ก
ส้ม กินเป็นเดือนเดือนอะไม่รู้กินอะไรอย่างนั้น
กินไม่เข้าใจ ตัวเองเลย เพราะเครียดที่ไม่มีงาน
ก็ไม่รู้ไม่ได้ยากจนนะเพราะว่าก็มีเงินเก็บแต่กินอะ
กินแครอทจิ้มน้ำพริกเผากับข้าวเกลียบกินเป็นเดือน
ก็คอเลสเตอรอลอาจจะขึ้นเพราะอันนี้ข้าวเกลียบ

มันกินอะไรไม่ได้อะมันกินได้แค่นั้น
แล้วหลังพอพี่ตุ๊กกลับมานะมือนะส้ม
อะไรนะวิตามินเอเยอะ เกิน เยอะ เกิน
แล้วไปเริ่มเริ่มเริ่มที่

คือตอนนั้นใครชวนเราไปวัด
บุ๋มรัญญาใครต่อใครชวนเราไปวัดปฏิบัติธรรม
มึงชวน จะดีกว่าไหม ชวนปฏิบัติธรรม

อะไรอย่างเงี้ยด่าเขาเองจะบ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
กลุ่มนะคุณบุ๋มรัญญาใช่ไหมฮะ

กล้วยก้อยไก่วรายุทั้ง

อะไรอย่างเงี้ยก็กวนเนี้ยก็กวนดิ้งดังเรานะ

มันไอ้ตรงเนี้ยเหตุการณ์มันกลับมาทำให้เราคิดว่าเออ

ตอนนี้ที่เราเป็นทุกข์เนี่ยเราทุกข์ตรงเนี้ย
ไปวัดจะดีไหมมันจะทำให้เราหายทุกข์ได้ไหม
ก็เลยมันก็เลยมีของของเก่ามั้ง

แล้วในโลกนี้มันมีนะว่าไม่ใช่จำเป็นว่า

ท่านเป็นพระนักก่อสร้าง

แล้วก็พูดธรรมะแบบไม่มี

แต่เป็นเรื่องง่ายนะพี่ตุ๊กนะ ใช่

ได้รับความเมตตาจากจากหลวงพ่อกล้วยมาก
แล้วก็ธรรมะที่ท่านสอนมันก็เป็นธรรมะที่

ท่านก็สอนสิ่งสิ่งที่มันมีอยู่ในโลกนี้

เปลี่ยนมุมมอง ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราไม่เคย
คิดจะเปลี่ยนแล้วเราก็คิดว่าเปลี่ยนไม่ได้
แต่ท่านทำให้เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนได้

ทำไมช่วงนั้นมันถึงอยู่ดีงาน

มันเป็นการเปลี่ยนชีวิตยังไงของดวงชะตานี้ฮะ

ที่พี่ตุ๊กบอกว่าเปลี่ยนไปเนี่ยพี่ตุ๊กดราม่ามาก

คนทุกคนในโลกนี้นะจะมีจุดนี้เลย

ทำงานที่เดิมมาสิบปีจะเปลี่ยนสักครั้งหนึ่ง

ถ้าเราอายุไม่เกินห้าสิบนะ

ทุกครั้งที่เปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นเสมอ
นี่พูดในฐานะที่เห็นคนมาตลอด

แต่พี่ในชีวิตที่พี่ทำงานมา

ที่จะปรับปรุงมาเป็นใหม่ ก็ทำไม แต่ตอนนั้นมันไม่รู้ไงอะ
ษาเล่า เออก็ตอนนั้นกลุ่มนั้นก็สนิทกันใช่ไหม มันตั้งหลักไม่ทัน
คุณกล้วยคุณก้อยใช่ไหมคุณรอนบนจงสร้างถูกต้องไหม

แต่ไม่ได้ไปของานใคร คุก
คนเขาคิดว่าอันนี้ยุ่งลองไปถามย้อนกลับสิ
ไม่มีใครคิดว่าพี่ตุ๊กว่างหรอกเขาไม่รู้

ไม่เอาหรอกเผื่อมันไม่เหมาะไม่สมเขา

คือแบบว่าเราถ้าเขาอยากได้เขาเห็นคุณค่าเดี๋ยวเขาก็จะเรียกเอง
อย่างช่วงนี้ฮะมีดวงใครราศีไหนที่จะต้องผลัดเปลี่ยนดวงบ้างไหมฮะ
มี ราศีที่ตอนนี้จะผลัดเปลี่ยน
และอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงเหมือนพี่ตุ๊กตอนนั้น
คือราศีกันกับราศีพิจิก
ดิฉันด้วยอะสิเปลี่ยนแล้วเหรอ?
เปลี่ยนจากมีงานทำน้อยเป็นมีงานทำมากขึ้นปะทง

เข้าประมาณเดือนพิกาธันวามกราเนี่ยวันที่เก้าเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนดีมาก

เปลี่ยน ฟันทงแล้วราศีพิจิกเช่นเดียวกัน ฟันทง
ดาวเสามาทับเนี่ย หนึ่งจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านายเก่างานเก่า
ที่เคยคุ้นเคยทำและหยุดไประยะหนึ่ง
จะกลับมา จะกลับมาใหม่ และจะขยายต่อไป
นี่คือความหมายอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง

ซื้อของที่ตัวเองชอบกินสิ่งที่ตัวเองอยากใช้
อยากกินอะไรอย่างนี้ทำให้มีความสุข

พี่ไม่เคยคิดว่าจะได้กลับมาทำงาน

พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเข้าใจผิดเข้าใจผิดกันหมดเลย มันไม่มีใคร แล้วเนี่ย เหรอ
งานพิธีกรเนี่ยมันเป็นงานของคนยุคใหม่สำหรับรายการประเภทหนึ่ง
แต่รายการประเภทที่ต้องใช้การครบเครื่อง
จะทิ้งตุ๊กดวงตาแหม่มสุริวิพาก็บ้าแล้วถูกต้องไหม
สาวพันปีชีวิตจะดี ต้อง พิธีกรคู่นี้อย่างนี้ โอ้โห ชงชงชง

ถามหน่อย รายการอายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยสปอนเซอร์เยอะแค่ไหน
กับรายการที่ตอบสนองคนสูงวัยเรียกวัยเกษียณ
อายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเนี่ยเจ็ดสิบเนี่ยที่จะทำได้คนรุ่นนี้
และสปอนเซอร์สินค้าตรงนั้นเนี่ยนะมีแต่คนมีกำลังจ่าย
ใครไม่คิดทำรายการที่นี่ก็บ้าแล้ว

เขาไม่มีชีวิตก็ติดกันมาอย่างเงี้ย ผัวไม่มี เดี๋ยวก่อน no no no เป็นตัวเป็นตนไม่มี
ไม่ระวังแต่ลูกชาย
คนสุดท้ายที่ทำให้เข้าวัดนี่แหละ อ่าแล้วตั้งแต่เข้าวัดตั้งแต่ไปเจอหลวงพ่อกล้วยไม่มี

เขารู้เอ้าใครที่ต้องการคนไวกว่านี้เขาประกาศ

ไม่เอาไม่ คิด ไม่ ไม่แม่ ไม่คิดแล้วแม่ ไม่คิดไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เพราะมีความรู้สึก รู้รู้ชะตาชีวิตของตัวเองว่าเป็นคนโชคร้ายในเรื่องความรักไม่ต้องห่วงพี่มีรักลูกรักแม่รักพี่รัก น้องรัก หมา พี่มีครบ รักเพื่อน จบ อืม เแสดงว่าสิบ กว่า ปีไม่มี ความรักเลยตอนนี้อยู่กับตัว เอง รักหมาเออเออเออเหมือนรักลูกอย่างเงี้ยทุกวันนี้จริงๆแล้วพัตเตอร์เป็นแก้วตาดวงใจ ดวงเดียวเลย อืมออ โอ้เขา เป็นเนาะ เป็นนะ เป็นเจ้าเวรนายกรรมด้วยมั้ง
เป็นทุกอย่างอะแหละ อะลองดูสิคะเรื่องลูก ปุตตะเป็นมหาอุดก็แปลว่าดูแลเลี้ยงดูลูกแบบ อยากรักมากเกินไป
เวลาใครแต่งงานไปไม่เคยอวยพรใครให้มีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะอย่ามีลูกนะ อย่ามีลูกนะ เวลาลูกชายพาผู้หญิงเข้าบ้าน
พอเดินผ่านก็ ล็อกประตูลูกจากข้างนอกอะไม่ให้ออกไปไหน